ลกนี่ช่วงนี้มันเยอะนะคุณชนะนะ

พอมันมาแล้วนี่นะมันไม่ได้มาโผล่พลวดให้เราเห็นนาน
พอเราเจอกันปั๊บมนุษย์เจอกับเจ้าตัวนี้

มันจะหาซอกหาหลืบหนีเข้าไป
มันก็ทำให้มนุษย์เนี่ยนะครับวุ่นวายใจต้องไปเอามันออกมา
และยิ่งถ้ามันไปมุดอยู่ในซอกหรือของกำแพง
แล้วก็ก็ต้องทุบทุบ
เพื่อเอามันออกมาแบบนี้

ก่อนที่ว่าจะจับมันออกมาได้เนี่ยนะ

แหลกทุบลานทุบจนพังล่ะครับ

มันไม่ใช่บ้านนะสิน้องใบตอง แต่ตรงเนี้ยมันคือโกดังสินค้า เลขที่หนึ่งทับยี่ อะไรอะ
ในตำบลท่าข้ามอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
โอ้โหบางประกงน้ำคงขึ้นขึ้นลง
แต่ใจน้องนวลอนงก็คงเลอะเลือนลอง
ทำไมผมต้องตามคุณเรื่อยๆเลยเนาะ เหมือนคนบ้าจี้ ดูงูกันต่อนี่ครับคุณสมศักดิ์วงธาราสินผู้ดูแลโกดัง เออ ทำไมล่ะ ไปดูงู
ก็เล่าว่าเขาเฝ้าโกดังอยู่ดีก็เจองูเหลือมตัวนี้มันเลื้อยมา
เขาว่ามันน่าจะมากินแมว แล้วที่สำคัญมันกินไปแล้วด้วย
ช่วยแมวไม่ทันเสียใจด้วยจริงพอมันกินแมวเข้าไปปุ๊บ
มันเลื้อยเข้าไปหลบอยู่หลังกำแพงเนี่ยเพราะมันเจอกับคุณพี่สมศักดิ์เขาไง
ร้อนถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องมาพอมาก็ไม่เจอตัว
แต่คุณพี่สมศักดิ์ก็บอกว่ามันอยู่หลังกำแพงนี่แหละทำไงดี
สกงสแกนแล้วก็ยังไม่เจอตัว เอางี้แล้วกันพี่พี่สมศักดิ์
พี่สมศักดิ์ทุบเลยเดี๋ยวพวกเราหน่วยกู้ชีพหน่วยกู้ภัย
จะจับมันออกมาเองพี่สมศักดิ์ก็ทุบทุบทุบมันข้างหน้าเนี่ย
ไม่เจอตัวครับหายังไงก็หาไม่เจอ
กู้ภัยเอาหน้ามุดเข้าไปก็ไม่เจอ
ไปต่อกันเลยเพราะฉะนั้นต้องอยู่อีกด้านหนึ่งแน่
ก็ลองมุดมุดหาหาดู สุดท้ายก็ยังไม่สามารถเอามันออกมาได้
พยายามเอาเชือกเนี่ยนะครับไปรัดที่ตัวมันคอมันแล้ว
ก็ยังเอาออกมาไม่ได้ ทีนี้พี่สมศักดิ์คนเฝ้าโกดัง ค่ะ
ก็เลยบอกกับกู้ภัยว่าไม่เป็นไรยังไงซะวันนี้
เราต้องเอามันออกมาให้ได้เดี๋ยวพาไปอีกด้านหนึ่ง
เราต้องล้อมมันจับมันแล้วก็ทุบ

ใช่ทุบมันอีกด้านหนึ่งเอา ดูสิมันจะหนีไปไหน โอ้โหอืม
ทุบมันอย่างนี้ปั้งปั้งปั้งปั้ง
สุดท้ายทุบจนได้ช่องใหญ่พอประมาณ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่าพอเถอะครับพี่
ถ้าเกิดทุบมากกว่านี้โกดังพี่ต้องถล่มลงมาแน่นอน

แล้วทีนี้ช่วงของการจับมันออกมา ตื่นเต้นมากบอกเลย เป็นไง ยังไงคะ
อยากให้ดูแล้วก็อยากให้ลุ้นระทึกกันไปด้วย

ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ทั้งทั้งอิฐทั้งปูนเลย
เขย่าไหนที่เขย่า ไหนไหนช่วยเขย่าเมื่อกี้หน่อย โม โม โมอะไรงู
นี่แค่ส่วนหางและเป็นแค่เสี้ยวเดียวของมัน คุณผู้ชมสองสาว ใหญ่มากเลยอะ ค่ะ
เดาดูแล้วกันว่ามันจะยาวขนาดไหนผมจะเล่าไปเรื่อยคือ
กว่าจะดึงออกมาได้ไม่ใช่ง่าย แล้วสู้กันอยู่พักใหญ่
เพราะงูมันตัวทั้งใหญ่ทั้งยาว แล้วมันเข้าไปในซอกนั่นมันก็พันพันพันกับเสาเหล็กที่อยู่ข้างใน

เอาดูตัวดิยาวขนาดไหน
ขดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ตัวใหญ่ด้วยเนี่ยประมาณ สองสาม เมตรน่ะได้ไหม

อารมณ์ประมาณนั้นเลยคุณชิสา
พอสรุปดึงออกมาได้นะ
วัดความยาวมันอยู่ที่ประมาณห้าเมตร
อุ้ยแล้วนี่เขาทำอะไรคะ

เพราะว่าตอนดึงเนี่ยนะก็ฉุดกระชากลากถูกันอยู่พักใหญ่
ไอ้งูมันก็บอกไม่เอาไม่ออกไม่เอาไม่ออก
กู้ภัยออกมาเถอะออกมาเถอะเขาทุบจนโกดังจะพังแล้ว
ออกมาเถอะออกมาเถอะสุดท้ายมันก็มีทะลงทะลอกบ้าง
ถลอก เป็น

ทะเลาะนี่คือเป็นอดีตแล้ว
เพราะว่ามัน มันผ่านออกมาแล้ว ผ่านมานานแล้ว

แล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไป

ก็ถ้าครบเห็นเขาบอกว่านัดแพทย์ไว้
นัดกันไว้หนึ่งสัปดาห์เดี๋ยวมันจะเลื้อยมาใหม่

ใช่แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดงูเนี่ย
เข้าไปมุดอยู่ที่ไหนเราต้องทุบเลยเหรอ?

อะขอไม้หน่อยค่ะทีมงาน

ซ่อนไงดิฉันว่าต้องซ่อนอยู่
ถ้าทุบนี่นะซ่อมไม่ได้นะ

แล้วแล้วเท่าที่เป็นอยู่มันก็ทุเรศพออยู่แล้ว

ต้องหาให้เจอต้องจับมันออกมาให้ได้

เอาเป็นว่าผมสรุปดีกว่าก่อนที่ผมจะโดนทุบ

ระวังเจอกับพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอยังไงซะ